เรื่องราวข่าวพัดกระพือกันมา

อยู่ดีสิงหาคมปีที่ผ่านมาเขาไปแต่งกันตอนนั้น
เดี๋ยวก่อนนะสลับตัวกันไปสลับตัวกันมา
มีการแท็กกับเพื่อนภรรยาของเขา

นาวินต้าแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ
หรือว่าไฮโซน้ำหวานไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีข่าวลือออกมา
เจ้าตัวยังเก็บตัวเงียบไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถือเลิกงามยามดีในงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้า
คลินิกเสริมความงามของแฟนสาวนี่แหละ
ก็ยอมเปิดปากชี้แจงถึงเรื่องราวที่มันยังคาใจกันอยู่
ของหลายคนว่าไปแต่งกันตอนไหนนะฮะ
นาวินต้าบอกว่าจัดงานแต่งงานแบบเป็นการส่วนตัว

ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีค่ะ
มีเพียงแค่เพื่อนพ้องคนสนิทวงเล็บว่ามาก
และก็ครอบครัวเท่านั้นทั้งสองฝ่ายนะฮะ
รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพมาเป็นศักดิ์ขีพยานค่ะ
ก่อนจะของงัดรูปพรีเวดดิ้งสุดหวาน

และยืนยันไม่ได้แต่งเพราะว่าท้องป่องนะจ๊ะ
นี่เป็นรูปนี้นะฮะ
เป็นภาพแต่งงานรูป ถ่ายพรีเวดดิ้งกันไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้คือภาพ

อันนี้คือถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะพี่ต้า นี่แหละ
อันนี้ไปถ่ายที่ต่างประเทศครับ

เป็นงานที่เป็นงานเล็กและเป็นงานส่วนตัวของเราก็มีเพื่อนที่สนิทกันมาก

แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน
สาเหตุที่ไม่ได้ออกมาเป่าประกาศหรือออกมาแถลงข่าวหรืออะไรอย่างนี้

แต่งไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
ก่อนเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว

แต่ว่าก็รู้จักกันได้พอสมควรแล้ว
ผมผมรักเขาแล้วก็ผมพร้อมที่จะ ดูแลเขาในทุกในทุกเรื่องทุกทั้ง
ทั้งเรื่องความรู้สึกแล้วก็เรื่องของการ ครองชีวิต

ถ้าเกิดท้องก่อนแต่งป่านนี้ก็คงคลอดแล้วมั้งครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่คลอดนะฮะ
คุณเมื่อกี้ ได้ยินใช่ไหมว่าเขาแต่งงานกันไปช่วงเดือนสิงหาคมปีที่ ผ่านมา ค่ะ อืม

มันเป็นช่วงเวลาที่นาวินต้าและอดีตหวานใจคิตตี้ชิชายุติความสัมพันธ์กันได้เพียงสองเดือนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งดรต้าบอกเลยว่าไม่ได้ตัดสินใจเร็วเกินไปเนื่องจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเขาและไฮโซน้ำหวานมันลงตัวกันดีค่ะ